คุณผู้ชมฮะเราตามความคืบหน้าจากกรณีที่
นักโทษหลบหนีจากเรือนจำจังหวัดกระบี่

ที่เอาผ้าผ้าห่มสามผืนผูกแล้วปีนหนี
ปีนกำแพงคนนึงใส่กางเกงใน
ปีนลงมานะครับนี่มีลายศักดิ์เต็มตัวเลยนะฮะ

ส่วนอีกคนเดี๋ยวถ้าจะเห็นนะคือใส่กางเกงในปีนตามลงมาเนี่ยนะครับ
กลายเป็นนักโทษสองคนที่หลบหนีจากเรือนจำจังหวัดกระบี่นะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตามตัวอยู่หลายวันหลายคืน
ท้ายที่สุดนะฮะตำรวจสามารถเข้ารวบตัวนักโทษนายหนึ่งได้
ก็คือนายอานนท์เดนมาร์ท
หนึ่งในนักโทษคดียาเสพติดที่แหกเรือนจำกระบี่หลบหนี
แล้วก็มาซ่อนตัวในบ้านเพื่อนในพื้นที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
จำได้ไหมก่อนหน้านั้นตำรวจโอ้โหไปตามบ้านญาติ
ของนักโทษชายทั้งสองนายเพื่อไปปิดล้อม
ก็คิดว่านักโทษชายจะหลบหนีมาหาหรือเปล่ามาหาญาติหรือเปล่า
ตามกันอยู่หลายวันท้ายที่สุดไปเจอแล้วสามารถควบคุมตัว
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนนะครับที่สพเมืองกระบี่ฮะ
ขณะที่นายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชธรรม
ก็เตรียมเดินทางไปแถลงข่าวการจับกลุ่มนักโทษชายรายนี้ได้
วันนี้แหละเห็นบอกว่าอธิบดีจะตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ช่วงนี้ก็คงอยู่ในช่วงของการแถลงข่าวอยู่นะฮะ
ก็คือช่วงสักประมาณช่วงเช้าเนี่ยนะฮะส่วนนักโทษอีกรายที่ยังหลบหนีไป
ก็คือนายมณฑลขันสมาน
ตอนนี้คือตำรวจยังต้องแกะรอยติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยคาดว่ายังหลบหนีในพื้นที่จังหวัดกระบี่เช่นเดียวกัน
แล้วก็ถ้าไม่อยู่กระบี่ก็อาจจะหลบหนีในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง
คือเมื่อวานการที่ตำรวจสามารถไปจับกลุ่มตัวนายอานนท์ได้
เพราะว่าตำรวจร่วมมือกันทุกภาคส่วนเลยนะ
ทั้งของสพจังหวัดกระบี่นะครับทั้งกองปราบ
ทั้งเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรัง
หรือว่าหน่วยสวาสตร์ก็เข้าไปจู่โจมตรวจสอบขนำไม่มีเลขที่
ภายในบ่อเลี้ยงกุ้งบ้านบางค้างคาวทุ่งเสม็ดที่หมู่สี่
ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับ
แล้วก็ไปพบจริงเพราะว่านักโทษชายอานนท์นอนหลับ
นอนหลับลักษณะไหนรู้ไหมคุณ
นอนไปด้วยกอดปืนไปด้วยอยู่บนเปรยวนภายในขนำนะฮะ
คือลักษณะเขาก็เฝ้าระวังเตรียมพร้อมตลอดเวลาเหมือนกัน
หากมีเจ้าหน้าที่มาเขาก็พร้อมต่อสู้เหมือนกัน
แต่ทีนี้ไม่ทันการเจ้าหน้าที่รีบจู่โจมเข้าจับกลุ่มตัวทันทีนะครับ
ส่วนนักโทษชายมณฑลเนี่ยก็ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นะฮะ
และในขนำเนี่ยยังมีชายอีกสองคน
ชายสองคนที่ว่าเนี่ยมีหมายจับติดตัวเหมือนกันนะครับ
แต่เป็นเรื่องของอาวุธปืนเครื่องกระสุนแล้วก็ยาเสพติด
สรุปแล้วจับตัวนักโทษชายได้หนึ่ง
พ่วงด้วยสอง พ่วงด้วยสองที่จับกลุ่มได้ในขนำนี้
แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งนะครับคือนักโทษชายมณฑลขันสมานนั่นเองนะฮะ
ตอนนี้ได้มีการออกประกาศแจ้งเตือนผู้ใดให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
ที่พักพิงซ่อนเร้นช่วยเหลือด้วยประการใด
จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะ
ท่านก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทด้วย อันนี้คือ
อันนี้คือคนที่ให้การช่วยเหลือ
แล้วถ้าเกิดคนที่ ให้การช่วยเหลือนายมณฑลเนี่ยนะฮะ

ตอนนั้นใช่ไหม ห้าหมื่นบาทนะฮะ

นำไปสู่การจับกลุ่มนักโทษชายมณฑลได้อีกคนหนึ่งนะฮะ
ก็ต้องรอว่าวันนี้อธิบดีกรมราชธรรมจะแถลงออกมาอย่างไร
รวมถึงเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดูแลไม่ให้นักโทษหลบหนีออกจากเรือนจำอีกนะฮะ
พวกมาตรการ ป้องกันเรื่องความปลอดภัยต่างๆด้วยนะคะใช่ครับ